ไม่ได้สวดนโมตัสซาพระควโต

แต่ว่าสวดส่งเลยไปดีมาดีเลยนะ
จะไปตายที่ไหนก็ไปเพราะเขาบอกว่า
แค่มาเที่ยวก็พออย่ามายกล้อแบบนี้
เดี๋ยวคนเขาค้อต้องไปเก็บศพพวกคุณ

เพราะว่ามีกลุ่มบิ๊กไบท์นะขี่รถจักรยานยนต์รวมกลุ่มกัน
แต่ก่อพฤติกรรมแบบนี้กลางถนน
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
โอ้โหอาจ จะเห็นว่าเพลงเนี่ยมันก็สนุกเขาแหละนะฮะ โอ้โฮ
แต่จริงแล้วพอคนในโลกโซเชียลได้ดูแล้ว
สนุกด้วยนะครับมันมีหลายคลิปสองสามคลิปเนี่ยคุณ
ยกล้อตามถนนสายหลักต่างนะครับ

ขบวนบิ๊กไบท์ที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ

เมื่อแก๊งเทเลทับบี้มาเยือนเขาค้อ
ทริปเที่ยวเขาค้อนอนภูทับเบิก

แฮชแท็กสายบันเทิงโซนกบินบุรี

แชร์ภาพแชร์คลิปบิ๊กไบท์กว่าสิบคันนะฮะ

ที่อำเภอบึงสามพันธุ์จังหวัดเพชรบูรณ์

บิ๊กไบท์ดังกล่าวก็ขี่ซิ่งออกไปด้วยความเร็ว

แหมโชว์เก๋าโชว์ซ่าบ้าบินนะฮะ
ยกล้อแบบนี้เลยนะครับ

เกิดขึ้นบริเวณหน้าตลาดสดทรัพย์สมทอง

และมีชาวบ้านใช้เส้นทางดังกล่าวเป็นจำนวนมาก

แล้วก็ยกล้อกันแบบนี้เกือบหนึ่งกิโลนะครับ
อกจากนี้ยังมีคลิปแล้วก็รูปภาพอีกหลายมุม

กลัวกลัวกลัวเขาตายอย่างที่บอกนะฮะมาเที่ยวก็พอ
และนี่ก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วนี่

ทำให้คนเขาค้อเขาก็ไม่พอใจ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปยังบริเวณ
หน้าตลาดสดทรัพย์สมทอง

เป็นจุดที่กลุ่มบิ๊กไบท์ขี่โชว์ยกล้อกัน
ไปพบกับเจ้าของร้านขายลอตเตอรี่
เจ้าของร้านขายลอตเตอรี่ที่ขายอยู่แถวนั้น
เล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวพวกเขานั่งดูทีวีอยู่ที่ร้าน

เสียงรถจักรยานยนต์ดังลั่นเลยคุณ

รถจักรยานยนต์เขาแรงก็รู้อยู่
แต่ว่ามันดังลั่นเลยตั้งแต่สี่แยก

กับรถคันอื่นที่เป็นผู้ร่วมทางด้วยนะครับ

ตามจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ

จะเกิดอุบัติเหตุได้ ตอนนั้นวิ่งไวไหมวิ่งเร็วไหม ไวเลยนะ อย่างไวอะ
ไม่ค่อยชอบอะ

ว่าถ้ามาแบบปกติคือการยกล้อ
มันจะไม่ปลอดภัยกับผู้ร่วมเดินทางด้วย
นะครับนอกจากคนในพื้นที่เขาวิภาควิจารณ์แล้วนะฮะ

เขาบอกว่าแหมชอบโชว์แต่โชว์ให้คนอื่นเขาด่า
แล้วบางคนบอกว่ายกล้อสวยแต่หากล้มมาศพไม่สวยแน่
แล้วก็ด้านของทางผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะ

ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ข่าวไทยรัฐของเราเหมือนกัน
ขณะนี้ได้ประสานไปยังผู้บังคับการ

ให้ดำเนินการเข้มงวดกับกลุ่มรถบิ๊กไบท์กลุ่มนักท่องเที่ยว
แล้วก็ให้ติดตามตัวคนขี่รถบิ๊กไบท์กลุ่มนี้มาดำเนินคดีให้ได้
ซึ่งคาดว่าน่าจะตามตัวได้ไม่ยากนะครับ
แล้วก็จะมีการเสนอเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการควบคุมโรคด้วย
เพื่อให้โรงแรมแล้วก็ลานกลางเต็นต์ในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ย
งดรับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดอย่างเด็ดขาด
ยกเว้นแต่ผู้มีธุระจำเป็นเท่านั้นที่จะเดินทางเข้าพักได้

แล้วก็อัปเดตล่าสุดนะเห็นว่าทางตำรวจรู้ตัว ห้า คนในกลุ่มนี้ละคุณ

แล้วก็เป็นการรวมกลุ่มจากคนที่มาจากหลายจังหวัด

ตอนนี้ถ้าจับกลุ่มและตั้งข้อหาเนี่ยก็คือตั้งข้อหาขับรถ
ประมาทหน้าหวาดเสียวแล้วก็ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด แล้วก็จะมีมาตรการในการคุมเข้มแล้วก็เอาตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วด้วยนะครับ ค่ะ
พอรู้ตัวห้าคนแล้วเดี๋ยวก็ตามต่อได้อีกเนี่ยนะคะ